คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเธออยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เคยถูกลอตเตอรี่เนี่ยสิบสองล้านถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินมาสิบสองล้าน
แบ่งให้ลูกสามคนคนละล้านคนละล้านคนละล้าน
ที่เหลือก็ให้หลานอะไรก็ว่าไปลูกชายคนนึงเนี่ยได้ไปหนึ่งล้านเชื่อไหมฮะ
เที่ยวจนหมดเอาเงินไปซื้อยาบ้ายาเสพติดมาเสพจนหมด
ล่าสุดมาขอเงินแม่สามแสนห้าแม่ไม่ให้
เกือบตายนะฮะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ในมือนั้นถือมีดนะฮะโอ้โหแม่ไม่ให้เงิน
เดินปรีเข้ามานี่จะแทงแม่แม่ต้องไหว้
ถูกผลักไปทีนึงแล้วถึงขั้นต้องก้มกราบ
เพื่อขอชีวิตจากลูก โอ้โหทนดูแทบไม่ไหวจริงจริงนะคะ
สงสารคุณแม่มากเลยอะ คือนี่ แม่ก่อนที่จะเดินจากไปนะฮะ
แล้วเคยได้เงินไปล้านหนึ่งแล้วนะ ไม่ใช่น้อยนะล้านหนึ่งนะ ใช่ค่ะ

คือคนก่อเหตุในชื่อสุธิพงษ์เจริญศิลป์อายุสี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้เป็นคุณแม่เนี่ยนะฮะชื่อคุณป้านวลศรี
อายุหกสิบสองปีนะครับกราบลูกไปสามครั้งนะฮะขอชีวิตนะครับ
ไม่งั้นโดนแน่นี่สุธิพงศ์นะฮะแล้วไปก่อเหตุอีกนะฮะมีอีกคลิปนึงนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่สุธิพงศ์เนี่ยจะไปทำร้ายแม่นะแล้วไปเจอพ่อก่อน
นี่พ่อนะ คุณลุงต๋อยอายุหกสิบสี่ปีเจอที่หน้าบ้านถือมีดเข้าไปทั้งตบทั้งผลักอกพ่อ
นี่ล็อกคอพ่อโอ้โหอะไรขนาดนี้ ดูสิฮะ เดี๋ยวจะทำภาพหยุดไว้ก็แล้วกันนะ สักรอบเดียวก็พอ
นี่ฮะ มีอีกคลิปหนึ่ง สุทธิพงศ์พยายามจะขี่รถออกจากบ้าน นี่ลุงต่อยพ่อฮะ
แกก็ยืนขวางประตูอยู่ เข้าใจว่าคงจะรู้ว่าลูกออกไปก็สงสัย นะ
ไปทำเรื่องไม่ดงไม่ดีอะไรอีกกำลังคลั่งด้วย
สุดท้ายเนี่ยพ่อก็เหมือนกับตะโกนบอกอะไรฮะเดี๋ยวดูมันทำอะไรกับพ่อนะมันตบหัวพ่อนะ
คือมันตบหัวพ่อจนล้มลง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่สิบห้าสิงหาคม
พ่อมาขวางทาง เนี่ยตบหัวพ่อล่วงลงไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมครับ
คุณกันจอมพลังเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วนะครับ
โดยโพสต์คลิปเอาไว้พร้อมกับข้อความบอกว่า
แม่จากเชียงรายขอให้ผมช่วยแม่ถูกหวยสิบสองล้าน แม่ให้เงินลูกใช้ตลอด
แต่ลูกเอาไปเที่ยวแล้วก็พียาจนหมดจึงมาบังคับเอาเงินที่แม่เพิ่ม
แต่ไม่มีเงินให้แล้วลูกไม่เชื่อจึงตบทำร้ายบังคับแม่กราบเท้า
ล็อกคอพ่อเอามีดจี้คอเหวี่ยงพ่อจะล้ม แล้วจะเสียบซ้ำ
ผมรับปากช่วย โอ้โหท่านผู้ชมฮะคือคุณป้านวลศรีเนี่ย
แกเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านนะครับสองใบ
เมื่อไม่นานมานี้นี่แหละนะก็แบ่งเงินให้ลูกสามคนคนละหนึ่งล้าน
ให้หลานด้วยนะครับตัวของสุธิพงศ์เนี่ยลูกชายนะฮะหนึ่งในสามเนี่ยนะครับ
ก็ได้เงินไปแล้วหนึ่งล้าน เอาไปเที่ยวเตรเอาไปเสพยาจนหมดนะครับ ค่ะ
วันเกิดเหตุสิบห้าสิงหาคมมาขอเงินแม่อีกสามแสนห้าแม่ไม่ให้
นี่ก็เป็นไปตามคลิปแล้วก็หลบหนีไปนี่ฮะพ่อกับแม่ก็ไปแจ้งความที่ส
พเวียงป่าเป้านะครับที่เชียงรายนะครับข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ข่มขู่นะครับ
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีนะฮะคือตำรวจเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปจับสุธิพงศ์ได้แล้วนะครับ
อันนี้ตอนที่พ่อกับแม่ไปแจ้งความนะ ล่าสุดนี่สุทธิพงศ์นำตัวมาที่โรงพัก
นี่มาไหว้ขอโทษพ่อกับแม่ ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเจอนะฮะ
ไม่ต้องสืบครับเป็นบวกนะฮะผลการตรวจสารภาพว่าเสพยาบ้ามา
จากนั้นก็สำนึกผิดกราบเท้าขอโทษพ่อกับแม่โอ้โห คือแทนที่จะไปตั้งตัวนะ
มาหากินต่อยอดนะล้านหนึ่งไม่ใช่น้อยนะทุกผู้ชมครับที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
วันนี้เราได้เจอกับพ่อของคนก่อเหตุนะฮะลุงต่อยนะครับ
นี่คือคุณลุงแกบอกแกก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องของลูกชาย
คือจะทำดีไม่ดีอย่างไรยังไงก็ลูกลุงบอกลุงก็ยังรักยังห่วงอยู่นั่นแหละ
เอาเป็นว่าเรื่องราวของลุงกับภรรยาเนี่ยถูกลอตเตอรี่จริง ถูกเมื่อปีหกสี่
แบ่งเงินให้ลูกสามคนแล้วก็หลานด้วยแบ่งกันอย่างเท่าเทียม
ที่เหลือก็เก็บเอาไว้ส่วนตัวนะครับเอาไปซื้อที่ดินแล้วก็สร้างบ้านหลังนี้ด้วย
เห็นไหมตอนนี้เงินสดหมดแล้วนะครับเหลือแต่ทรัพย์สินเป็นที่ดินกับบ้าน
ตัวของลูกชายเนี่ยได้เงินมาก็เอาไปซื้อที่ดินท้ายหมู่บ้านปลูกบ้านอยู่กับเมีย
นี่แม่นะคุณป้านวลศรีนะครับ
คือตัวของสุธิพงศ์เขาก็ไปซื้อที่ดินอยู่กับเมียที่ท้ายหมู่บ้านนะครับ
ให้เมียเนี่ยปลูกผักขายแต่ชอบไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เวลาเมายาเสพติดก็จะมาขอเงินพ่อกับแม่เพิ่มอีก
ทำลายข้าวของในบ้านจนแบบพังเสียหายหมด
แต่พ่อเนอะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
ลุงต๋อยก็บอกก็ไม่เป็นไรก็พร้อมให้อภัยลูกชาย
ลูกคนนี้ของครับ อยาก ก็อันนั้นเถอะไปคือมันมันอยู่สุขสบายอยู่บ้านพร้อมๆกันนะครับ ใครหิวมันอยู่พร้อมๆกันนะครับ อ่า
ส่วนหลานนะครับบอกว่าทุกคนก็รู้ดีนะครับว่า
ตัวของคนก่อเหตุเนี่ยเวลาเมายาเสพติดจะอารวาสแบบนี้
พังข้าวของด่ากราดคนอื่นไปหมด เพื่อนบ้านก็ไม่มีใครกล้ายุ่ง
นะครับ คือตอนนี้เนี่ยตัวของคนก่อเหตุก็ถูกตำรวจส่งไปฝากขังที่ศาลจังหวัดเชียงรายนะครับ
คนที่แจ้งความเนี่ยนะฮะเป็นลูกอีกสองคนนะฮะคือข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบเนี่ย
ไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่ไปแจ้งความนะ

รักมากแกบอกไม่อยากจะถือโทษโกรธลูกด้วยซ้ำอะ

เป็นลูกอีกสองคนทนไม่ไหวฮะ
เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้ที่บ้าน

ก็เลยไปแจ้งความทนพฤติกรรมของสุธิพงศ์ที่เป็นน้องคนเล็กไม่ไหว ค่ะ
แต่ก็ดีแล้วล่ะถ้าไม่แจ้งความนี่ก็ไม่รู้ป่านี้จะเป็นยังไงต่อนะ
จริงค่ะก็ต้องเนี่ยดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมายและหวังว่าจะสำนึกจริงนะ
ที่บอกว่าสำนึกแล้วสำนึกแล้วเนี่ย